คุณผู้ชมโอละพ่อกู้ภัยวุ่นช่วยคนโดดน้ำ
จู่นะเขาหากันอยู่สามชั่วโมง
เดินผ่านหน้าไปเฉยเลยบอกว่าหนาวกลับบ้านดีกว่า

กู้ภัยบอกหัวจะปวดตอนแรกนึกว่าจมน้ำตายไปแล้ว

นะ

ไม่ใส่เสื้อสุดท้ายก็คนที่งมหาอยู่นั่นแหละวิ่งไปแล้ว
อะไรของเขาก็ไม่รู้เอาเล่าแบบนี้ก่อน
คือเขาเนี่ยทะเลาะกับแฟนน้อยอกน้อยใจ
วิ่งกระโดดน้ำอยู่ในคลองระพีพัฒน

เป็นกู้ภัยสว่างรัตนัตรัยธรรมสถานสระบุรีรับแจ้งมา
มีคนกระโดดน้ำฆ่าตัวตายลงไปในคลองระพีพัฒน์จมหายไปนานแล้ว
ใกล้กับทางเข้าวัดหนองสะดาวในอำเภอหนองแคร์
จังหวัดสระบุรีก็เลยมีการวอลประสานกัน

คุณผู้ชมตั้งแต่สี่ทุ่มจนเลยเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่ง

ชั่วโมงกว่าค้นหากันดำผุดดำไหว้จนฝนตกมาอย่างหนัก
แล้วภาพที่เห็นเมื่อกี้คือกล้องของรถกู้ภัยเขาจอดอยู่ใช่ไหม
ทีนี้สักพักหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งไม่ใส่เสื้อวิ่งผ่านไป
กู้ภัยที่ยืนหลังรถบอกเฮ้ยเนี่ยเดี๋ยวจังหวะเฮ้ยใครวะ
เลยมองหน้าดูเลย ผีหรือเปล่าหรือหรือ

ก็เลยแบบเฮ้ยไม่แน่ใจก็เลยพากันไปดู
สุดท้ายก็คนที่งมหานั่นแหละครับ

กลับบ้านผ่านหน้ากู้ภัยไปหน้าตาเฉย

เขาบอกว่าอ๋อตอนกระโดดไปต้องการประชดแฟนทะเลาะกัน
ก็เลยไปนอนแช่น้ำแอบอยู่ริมตลิ่ง
ว่างั้นแต่พอมันฝนตกเฮ้ยมันหนาวฮะ

แต่มันหนาวไงคือแบบน้อยใจแฟนอยู่ประชดอยู่ยังไม่ออก

สุดท้ายก็ขอโทษขอโพยทุกคนขอโทษแฟนขอโทษกู้ภัยที่มาช่วยค้นหา
ทุกคนก็ลำบากลำบลในการดำน้ำลงไปนึกว่าเสียชีวิต

มันวุ่นวายกันยกใหญ่เดี๋ยวนั่งกินน้ำสบายใจ
นะครับนะฮะหนึ่งในกู้ภัยคุณเฉลิมก็บอกว่าโอ้โหกู้ภัยมาคุณผู้ชม

กันมาเจ็ดสิบกว่าคนเกือบหมดจังหวัดอยู่แล้ว
อุปกรณ์มาหมดในการค้นหา
ค้นหาผู้สูญหายที่วิ่งไปเมื่อกี้ก็คือนาย ชนะทิพย์หรือว่าในต้นอายุ ยี่สิบสี่ ปี
สุดท้ายก็โอ้ทำไปไปโทษแฟนแต่ว่าเล่นกู้ภัยเจ็ดสิบกว่าคนเหนื่อยเลยนะครับ
ฝากบอกนะอย่าทำแบบนี้เพราะถ้ามันมีเหตุการณ์อื่น
ที่มีคนเขาประสบเหตุและต้องการความช่วยเหลือเนี่ย คงไปไม่ทัน
เพราะเจ้าหน้าที่ทั้งจังหวัดมารวมตัวกันตรงนี้เพื่อมาช่วยเขา
แล้วสุดท้ายเขาก็แช่น้ำแล้วก็เดินขึ้นจากน้ำกลับบ้านไปหน้าตาเฉย
จริง อย่าหาทำอย่าหาทำ
อย่าวิ่งออกไปจากที่เกิดเหตุแบบนั้นนะคะ
แสดงตัวให้เจ้าหน้าที่เขารู้ก็ได้ว่าตอนที่เจ้าหน้าที่ค้นหา
เอาง่ายอย่าประชดแฟนด้วยการทำแบบนี้ นะคุยกันดีดีกว่า นะครับ ค่ะ ค่ะ